ถ้าไถดูคลิปที่แชร์กันในโลกโซเชียล
โอ้โหหลายคลิปที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
แต่ว่าเรื่องร้อนเนี่ยต้องเป็นเรื่องของรถที่มันมีงูออกมานะ
คุณแต่ว่าคราวนี้เดี๋ยวผมเมดเล่ให้เลย
เมดเล่รวมมิตรคลิปบนท้องถนนนะครับ

คุณผู้ชมที่กลัวงูอาจจะปิดตาดูแล้วแง้มนิ้วนิดหนึ่ง
ในการดูคลิปนี้เอาไปดูคลิปนี้ก่อนเลย
น่ากลัวเหมือนกันนะฮะ
ว้ายมายังไงอะ
โอ้ โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
พี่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

คือมีคนแซวนะคุณผู้ชมว่าเนี่ยคือเขาเหมือนโห

ไม่คือเราดูเราอาจจะตลกเราอาจจะขำ
แต่ว่าคนที่เจอเหตุการณ์นั้นจริงขำไม่ออกนะ

มันเหมือนที่ปัดน้ำฝนขนาดยักษ์

คุณจะทำยังไงจะขับต่อไปจะหยุดรถ

หรือจะกรี๊ดแบบนี้แล้วเพื่อหาคนช่วย

เพราะเธอพยายามบีบแต่นี่ปิ้นเดี๋ยวดูจังหวะที่บีบแต่
ปิ้นเพื่อให้พี่ยามมาช่วย
แล้วพี่รอปภที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยก็เห็นจริงนะ เออคือคลิปนี้นะครับ ใช่
เป็นคลิปที่มีงูโผล่ออกมาจากกระโปรงรถ
เป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ถึงทำให้สาวคนนี้ร้องลั่นเลย
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ตั้งสติและค่อยจอดรถเรียกคนให้ช่วยนะครับ
รอปภโรงแรมที่อยู่ข้างทางเข้ามาช่วยกันจับงูออกไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางเมืองละคุณซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่กรุงเทพ
นะฮะนี่เรามีกราฟิกให้ดูผู้หญิงคนที่ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
คือคลิปเนี่ยมันเห็นแค่ในในรถไงเราก็เลยทำกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นแบบรอบด้านเลย
ว่างูมันออกมาแบบนี้ แล้วงูมันไปไหนมาไหนบ้างบนรถเนี่ยเห็นไหมคุณ
โอ้โหนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับ
ชาวเน็ตเขาแปลกใจมาก

ไปอยู่ทำป่ารกร้างที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
เอาจริงคือเรื่องงูที่อยู่ในรถเราก็เคยนำเสนอ
เพราะบางทีงูมันชอบเครื่องยนต์อุ่นใช่ไหม
อยู่ในรถแต่ในกรณีแบบนี้
มันตัวใหญ่มันตัวยักษ์มาก
ทีมข่าวของเราทำกราฟิกป้ายทะเบียนไหม
อันนี้ ในคอมเมนต์ในโลกโซเชียลนี่คือ

ผมเฉลยแล้วกันเพราะมีคนมาโพสต์ไว้
ว่าป้ายทะเบียนของรถผู้หญิงคันนี้

อะไรอะคุณสืบสกุลอย่าทำให้แบบ

คอมเมนต์ก็ถามมาอีกอะไรนะฟังไม่ทันฟังไม่ทัน

วินาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเก้า ปี สองพันสิบ

เรื่องนี้มันก็ฮานะ
ดิฉันดูแล้วก็แบบเออเขาก็กล้าดี
เพราะว่าผู้ชายวัยรุ่นคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาไง

แต่ดิฉันว่าตอนนั้นเขาไม่รู้เปล่าว่านี่คือตำรวจ

ฟังที่เขาตะโกนถามเอาเขาถามว่าอะไรค่ะ

ไม่มีด่านจริงปะเนี่ยพี่

เดี๋ยวผมโดนจับไงไม่มีหมวก

หรือว่าเล้นคับปากแล้วนะ

ทำไมกล้าจังถึงไปถามตำรวจเนี่ยนะครับแล้ว

อันนี้ไม่แน่ใจ อืม เหรอ
แต่คือที่แน่ผมไม่มีหมวกกลัวถูกจับเรื่องนี้อย่างเดียวหรือเปล่า

ถามตำรวจว่าข้างหน้ามีด่านหรือเปล่า
เพราะตัวเขาไม่ได้สวมหมวกกันน็อกมา

คดีที่ตำรวจไม่เดินข้ามถนนแล้วมาจับเลย

แต่เขาบอกนะนี่มันเป็นหลักฐานได้อย่างดีเลยล่ะ
ถ้าเกิดตำรวจจะจับจริงมันมัดตัวแล้ว

ไม่มีด่าน้องมาเลยตำรวจก็ไม่มี

คุณผู้ชมครับเรามาดูอีกคลิปหนึ่งเป็นเหตุการณ์เตือนใจ
สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนว่าต้องมีสติ

ให้คุณผู้ชมดูเลยทันทีเลยนี่ฮะ มาแล้วมาแล้ว เขาบีบแตรหน่อย สาเตือน

เกือบไป โอ้ยเกือบเป็นปลาหมอ เกือบเป็นปลาหมอดีนะหักหลบทัน ก็มันถลายไง ตามแรงเหวี่ยงไง เออ เดี๋ยวยกยาวยกให้ให้เห็นในคันเขียว โอ้โห เกือบไปแล้ว

คือมันเหมือนจะแบบใกล้จะทับแล้วอะ

หน้าของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ

ตอนที่เงยหน้ามามองว่ารถกระบะคันนี้จะทับเขาหรือเปล่าเนี่ยจังหวะนี้

สบตาอยู่เลยว่าจะทับฉันไหมฉันจะรอดชีวิตไหม

แล้วก็มีการเตือนนะเพราะว่าโพสต์นี้เขาก็โพสต์เตือนว่า
นี่ บนถนนไม่ใช่สนามเด็กเล่น
ที่จะมาขับสายไปสายมาและสุดท้ายเสียหลักล้มเอง
โชคดีที่รถไม่ทับเข้านะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนนครอินขาเข้าจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ในคลิปจะระบุว่านุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์
สายรถไปมามีเจตนาเพื่อกวนประสาทคนขับรถ

รถคันนี้คือรถบรรทุก

ชาวเน็ตบางคนก็มองว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่รถจักรยานยนต์คันนี้

คือยางหลังแตกขณะที่แซง
ทำให้รถมันสายไปสายมาในลักษณะดังกล่าว

ไม่ใช่เขาจะมาขับรถสายเล่นบนท้องถนนนะครับ
เพราะว่าตอนที่คนโพสต์เขาโพสต์เข้าไปบอกว่า
เหมือนถนนไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะครับ
มาขับท้าทายหรือว่าขับกวนอะไรกันแบบนี้นะครับ
โอ้แต่ว่าฉิวเฉียดจริงนี่วินาทีชีวิต

ถ้าหักหลบไม่ทันนะทับจริงนะ
คือคนขับเนี่ยก็คนขับที่ตามที่มีกล้องติดหน้ารถก็มีสติเหมือนกันนะคะ